และหลังจากการประกาศผลการลงคะแนนรอบสอง
ของพักอนุรักษ์นิยมเพื่อหาผู้นำพัก
ซึ่งก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยอัตโนมัติเมื่อวานนี้
ก็ชี้ว่าจากนี้จะเป็นการแข่งขัน
กับแอนเดรียลิซัมรัฐมนตรีพลังงาน
ไม่ว่าจะเป็นเมย์หรือว่าลิซัมนะครับ
วันที่ เก้า กันยายนนี้สหราชอาณาจักร
จะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้หญิงอย่างแน่นอน
แล้วก็จะถือเป็นผู้นำหญิงคนที่สองของประเทศ
ต่อจากหญิงเหล็กอย่างมากาเร็ตแทชเชอร์

หรือว่าพลังหญิงถูกจับตามองอีกครั้งครับ
นี่คือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่
ที่พาดหัวฟันทงว่าสหราชอาณาจักร
กำลังจะมีนายกรัฐมนตรีหญิง
แทนที่นายเดวิดคาเมรอน
ซึ่งอาจเป็นเทเรซาเมย์หรือแอนเดรีย ลิซัม
เทเลซ่าเมรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่า
ผลโหวตนี้เป็นการชี้ว่าพักอนุรักษ์นิยม
จะเดินหน้าไปด้วยกันภายใต้การนำของเธอ
ภารกิจข้างหน้าหากเป็นผู้นำ
คือการเจรจาเพื่อให้สหราชอาณาจักร
ได้ประโยชน์ที่สุดในการออกจากสหภาพยุโรป
แม้จะไม่ได้ออกมารณรงค์ในแนวหน้าก็ตาม
ขณะที่แอนเรียริซัมรัฐมนตรีพลังงานบอกว่า
รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ตัวเลือกผู้นำประเทศ

โดยลิซัมแสดงจุดยืนชัดเจนมาโดยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นใครภารกิจสำคัญของ
ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่
ก็คือการเจรจานำสหราชอาณาจักร

ซึ่งทั้งคู่ยืนยันจะดำเนินการตามผลประชามติ
อกจากนั้นอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย

จากการที่สก๊อตแลนด์อาจพยายามที่จะทำประชามติ
เพื่อแยกจากสหราชอาณาจักรอีกครั้ง
โอกาสที่เมย์หรือลิซัมอาจได้เป็น
นายกหญิงคนใหม่ของสหราชอาณาจักร
ทำให้กระแสผู้นำหญิงถูกจับตาอีกครั้ง
ที่มีบทบาทสำคัญในเวทีโลก
ซึ่งขณะนี้เยอรมนีก็มีนายกรัฐมนตรีอังเกล่าแมเคิล
ส่วนสหรัฐอเมริกาก็อาจมีประธานาธิบดีหญิงคนแรก
หากฮิลลารีคลินตันได้ชัยชนะ

ประเด็นพลังหญิงก็ดูจะถูกปลุกขึ้นมา
ให้อยู่ในความสนใจในวงกว้างอีกครั้ง
จากการปัดฝุ่นรีเมคมิวสิกวิดีโอเพลงดังเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
เพื่อสะท้อนปัญหาที่ผู้หญิงทั่วโลกต้องเผชิญ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าถึงการศึกษา
การได้ค่าตอบแทนที่เท่าเทียมกับผู้ชาย
ยกเลิกการแต่งงานแต่วัยเด็ก
เพื่อส่งเสริมสิทธิของผู้หญิงทั่วโลก
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป